ไปเที่ยวระยองฮิ ฮิ

ช่วงนี้เช้าสดใสพาไปเที่ยวไปกันที่ระยองก่อนที่จะพาไปน้ำตกนะคะ
ผู้ว่าราชการรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะคะได้จัดแถลงข่าวค่ะ
การจัดงานเที่ยวระยองเก๋ไก๋สไตล์ฮิ

ย้ำอีกสักครั้งเก๋ไก๋สไตล์ฮินะคะ
ซึ่งคาดว่าการจัดงานสามวัน
การจัดบูธแสดงสินค้าต่างๆจะทำให้เงินสะพัดกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ

นายมนตรีธนชัยวิบูลรัตน์รองวิบูลวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองค่ะ
ร่วมชิมลูกชุบของดีบ้านฉัน
ซึ่งเป็นหนึ่งบูธในงานแถลงข่าว
เก๋ไกด์สไตล์ฮิพร้อมเป็นประธานแถลงข่าวด้วยนะคะ
งานนี้ดำเนินการจัดขึ้นด้วยงบประมาณ สี่ ล้านบาท
พร้อมกับเปิดบูธแสดงสินค้ากว่าหนึ่งร้อยบูธ
ทั้งการแสดงศิลปวัฒนธรรม เอกศิลป์ถิ่นระยอง หัตถศิลป์ถิ่นระยอง
และสินค้าของดีของแต่ละอำเภอเขานะคะ
เป็นการดึงดูดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเที่ยวชม
พร้อมจับจ่ายซื้อของที่มาจากระยองฮิแน่นอนค่ะ
โดยคาดว่าจะสร้างรายได้ให้กับร้านค้าร้านละหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
และยังเป็นการส่งเสริมศักยภาพการท่องเที่ยวของระยองนี่แหละ
วบคู่ไปกับภาคการเกษตรและอุตสาหกรรม
แล้วก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติ
เรียนรู้วิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรม
ขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นของระยอง
แล้วก็ส่งผลดีต่อธุรกิจด้านการบริการของจังหวัดระยองนะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจก่อนที่อยากจะไปดูว่า
ที่ระยองมีอะไรบ้างยังไม่ได้ขับรถไป
ไปดูกันได้ก่อนนะคะสำหรับงานนี้
เที่ยวระยองเก๋ไก๋สไตล์ฮิค่ะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้
นาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดระยองนะคะ